กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่

และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่

เอาละครับรุ่นใหญ่ไฟแรงไม่พูดเยอะ
ไปเริ่มข่าวแรกกันเลยเพราะว่ารายการเราเนี่ยนะครับ

พี่ป้องคนดีคนเดิมนี้จะดูแลเองจ้ะ
แคร์ดีนะคะ มีเวลาให้ ดูแลทุกคนเหมือนลูกหลาน ค่ะ ครับ โอ้โห อื้อหือ

วันนี้มีเรื่องของน้ำไผ่มาฝาก
น้ำไผ่คือเอาใบไผ่มาคั้นคั้นคั้นแล้วก็เอาน้ำออกมาเหมือนน้ำใบเตยเหรอคะ แม่ว่าใช่

เฮ้ยไม่ใช่แหละที่เธอร้องเพลงอะ
ไม่ใช่ใช่ แล้วอะไรอะคะ แล้วมันคืออะไรคะ?
ไผ่ที่บอกครับคือน้ำไผ่ใสกิ๊กเลย
เอามาจากลำต้นไผ่ดื่มแล้วสดชื่น

ไผ่ที่ว่านี่นะครับคือไอเดียของพี่จากกล้องจ่าสิบโทสุธินทองเอ็มครับ
เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพไร่นาสวนผสม
และตอนนี้ครับเขามุ่งมั่นทำการเกษตรอย่างเดียวเลย
ปกติที่บ้านพี่จากกล้องเนี่ยนะครับทำไร่นาสวนผสม
แล้วก็ปลูกไผ่กิมสูงขายหน่อขายยอดด้วยนะฮะ
โดยใช้พื้นที่เพียงแค่หนึ่งไร่กว่าเท่านั้นเอง
ทีนี้ครับเมื่อปีสองห้าห้าหกนะครับ
ก็เริ่มเอาไอเดียภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยเก่าก่อนนะครับ
ที่เวลาเข้าป่าหาของเนี่ยนะฮะ
เขาจะหาน้ำเนี่ยดื่มจากไม้ไผ่กัน
เหมือนในละครตอนติดป่าหลงป่า

ในกระท่อมป่า มันได้ความเก๋ไก่

ไปทดสอบกับมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วนะครับ
พบว่าเป็นน้ำสะอาด

ไม่มีผลเสียต่อร่างกายสามารถดื่มได้

บอกอีกนะครับว่าน้ำไผ่นั้นมีโมเลกุลน้อยกว่าน้ำปกติ
ทำให้ซึมเข้าร่างกายเนี่ยนะครับได้รวดเร็ว

คนจีนเชื่อนะครับว่าน้ำไผ่เนี่ยนะครับดีกับสุขภาพมาก
เวลาดื่มนะครับจะมีกลิ่นไผ่อ่อนสดชื่นมาก
ช่วงเวลาที่สามารถเก็บน้ำไผ่ได้ดีนะครับ
พี่จากกล้องบอกนะครับว่าต้องเก็บตอนกลางคืน
เพราะว่าไผ่เนี่ยจะคายน้ำออกมาช่วงนั้น
แล้วเก็บด้วยการเจาะลำไม้ไผ่ใช้สายยางเสียบเข้าไป
ฮะมันเหมือนกับการกรีดยางเลย
แล้วน้ำนะครับจะค่อยหยดออกมา

เป็นมิติใหม่ของวงการน้ำไผ่นะคะ
วิตามินใดช่วงนี้อาจจะต้องชิดซ้ายชิดขวากันไป
นี่คือภูมิปัญญาไทยแท้ที่สร้างรายได้ได้ดีอีกด้วยนะจ๊ะ
แล้วบอกนะครับว่าไม่ได้หาดื่มกันง่ายนะครับ
คุณเธอต้องพรีออเดอร์นะครับ
และนอกจากน้ำไผ่นะครับจากกล้องยังทำชาใบไผ่ด้วย

ที่สำคัญครับไม่ทำสต๊อกไว้เยอะนะ

แม่กันบ้างเป็นเรื่องโอ่งผ้าไหมค่ะมาจากจังหวัดปทุมธานี
ไปแล้ว อืมไปทันไหมคะเวทีนี้ ฉันอยากเป็นนางงามนะตอนเด็ก
ดีค่ะได้ค่ะแม่ค่ะ มาถึงโอ่งผ้าไหมดีกว่าค่ะนี่ค่ะคุณขา
เป็นงานประดิษฐ์ที่ว่าเนี่ยนะคะผู้รีเริ่มก็คือป้าติ๋มสุการดาค่ะ
อยู่ยั่งยืน ป้าอาศัยอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะ
แถวนี้เอง ใช่ใกล้ๆนี่เองนะคะ ซึ่งเดิมทีเนี่ยประกอบอาชีพเป็นช่างเย็บผ้า
แล้วก็ได้ไอเดียนี้มาจากญาตินะคะที่รู้จักกันเนี่ยเพราะว่าเขามาขอผ้าก่อนค่ะ
หลังจากนั้นนะคะป้าติ๋มก็เริ่มพัฒนาฝีมือมาเรื่อย เรียกว่างานออกมาประณีตนะคะ แล้วก็สวยงามมากเลย
มีการเอาสินค้าไปออกบูธตามงานต่างๆด้วยนะคะ เรียกว่าขายดิบขายดี มีรายได้งามนะคะ
ก็เลยเลิกอาชีพช่างเย็บผ้าไปเลย ซึ่งโอ่งผ้าไหมเนี่ยนะคะ ป้าก็ทำหลายแบบเลยนะคะ
มีทั้งพวงกุญแจโอ่งใส่กระบูนนะคะโอ่งใส่ทิชชู่โอ่งโคมไฟของขวัญในงานมงคลนะคะ
โดยป้าติ๋มนะคะได้ทำลวดลายดอกบัวด้วยเพื่อสื่อถึงจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ส่วนราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักพันอันนี้แล้วแต่ขนาดเลยค่ะ

นอกจากนี้นะคะป้าติ๋มก็ได้มีการสอนวิธีการทำโอ่งผ้าไหมค่ะ
ประดิษฐ์ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนงานศิลปหัฐกรรมนะคะ
สตรีบ้านบ่อทองจังหวัดปฐุมธานีด้วยนะคะ
จนทางกลุ่มเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้แก่ตนเองนะคะ
แถมยังมีการออกแบบเพิ่มเติมด้วยโดยใส่รวงข้าวที่ปั้นจากดินญี่ปุ่นนะคะ
และดอกบัวที่ทำจากผ้าไหมเรยอง จัดลงในโอ่งด้วย
เพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีกค่ะ

มีให้ดูค่ะนี่ค่ะโอ่งผ้าไหมปฐุมธานี
เย้ เอาอีกแล้วแม่เป็นนางงามครับผม
งานประณีตมากเลยค่ะดูสิคะผ้าไหมนี่เนียนเรียบกริบไปกับโอ่งเลยค่ะ
แบบนี้เหมาะมากเลยครับพี่เห็นแล้วพี่รู้สึกอยากจะไปสวดมนต์ถวายพระ
นั่งสมาธิสักแปดชั่วโมงนะฮะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็
โมทนาเจริญพรค่ะ เหมาะเหมาะ
เหมาะสวย สวยจริงๆค่ะสวยมากเลย
สวยจนแบบว่าคนซื้อไปที่เมืองนอกเลยนะคะ รีสอร์ทที่อินโดนีเซียนะคะเขาก็จัดไปแล้ว
แล้วก็ใครสนใจนะคะอยากจะเรียนเพื่อสร้างอาชีพหรือว่าอยากจะมีไว้เป็นของตัวเองนะคะ
ก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะที่ที่อยู่ที่เราขึ้นให้ข้างล่างนี้นะคะ
พี่ป้องพี่เนยและคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของการสร้างไอเดียสร้างอาชีพมันยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ
วันนี้มีอีกหนึ่งไอเดียนั่นก็คือการทำบะหมี่เห็ดค่ะ
บะหมี่เห็ดเนี่ยเพิ่มทั้งคุณค่าทางสารอาหารแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าด้วย
อยากรู้ไหมคะว่าไอเดียเด็ดนี้มาจากไหน

อยากรู้งั้นไปชมกันเลยค่ะ
นี่คือบะหมี่ที่ดูจะธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
ถึงแม้จะดูยังไงก็ธรรมดาแต่ส่วนผสมบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เพราะมันทำมาจากเห็ด
ไอเดียเพิ่มมูลค่านี้เป็นของอดีตวิศวกรที่ลาออกแล้วหันมาทำเกษตร
อะไรดนใจให้เธอหันมาเพาะเห็ดแล้วทำไมอยู่ดีถึงคิดเพิ่มมูลค่าเห็ด
ด้วยการทำเป็นเส้นบะหมี่เราไปคุยกับเธอคนนี้กันเลยครับ
คุณแม่ป่วยแล้วเราก็มองว่าตอนนั้นที่เราทำงาน
เราไม่สามารถมาดูแลคุณแม่ได้ทำไมชีวิตมันมันไม่มีความสุขอะ
การที่เราจะดูแลแม่แค่คนหนึ่งก็ดูแลไม่ได้อย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นเราออกจากงานดีกว่ากลับมาที่บ้าน
มาดูแลพ่อแม่แล้วก็มาหาอาชีพที่มันอยู่ได้
โดยที่เราไม่ต้องลำบากอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำพืชตัวไหนดี
ที่มันให้ผลผลิตเร็วแล้วก็ใช้พื้นที่น้อย
เราก็เลยตัดสินใจเลือกการเพาะเห็ดค่ะ
เพราะว่าให้ผลผลิตเร็วแล้วก็ใช้พื้นที่ไม่ต้องมากค่ะ
ส่วนตัวเห็ดนะคะที่ว่าผลผลิตมันเร็วเนาะ
เพราะว่าหลังจากที่เราทำก้อนนะคะ
เดือนเชื้อเดินเต็มแล้วก็เปิดอีกประมาณเจ็ดวัน
เห็ดก็จะเริ่มออกดอก พอออกดอกอีก สิบถึงสิบห้า วันก็ออกอีกเงี้ยค่ะ
มันจะออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สี่ถึงห้า เดือน
พอครบสี่ห้าเดือนแล้วเราก็ทำก้อนใหม่มันก็มีรายได้อีก

ตัวโรงเรือนที่เราลงทุนครั้งแรกอะค่ะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าหมื่นค่ะ
หลังจากเราทำได้ประมาณครึ่งปีค่ะ
ก็เริ่มคืนทุนตัวโรงเรือนของเราค่ะ
ที่นี่จะทำเห็ดค่อนข้างหลายชนิดนะคะ

แต่ชนิดที่ขายดีติดตลาดค่ะ ก็จะเป็นเห็ดนางรมค่ะ
ชาวบ้านทั่วไปค่ะลูกค้าที่เป็นในชุมชนเราอะค่ะ
เขาชอบกินอีกตัวหนึ่งที่ทำก็คือเป็นนางนวล
นางนวลชมพูอันนี้มันเป็นเห็ดที่มีความแปลกคือมีสีชมพู
แล้วก็เห็ดนางรมทองที่มีสีทองอะค่ะ

อันนี้เราก็ ทำเพิ่มขึ้นมาเพื่อเหมือนขยายตลาดค่ะ
ถ้าเราขายเป็นเห็ดสดนะคะ เราจะขายได้โลละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท
ขึ้นอยู่ว่าเราขายปลีกหรือเราขายส่ง
ถ้าหากเราขายส่งจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท

ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าการเพาะเห็ดแค่ครึ่งปี

แต่คุณพึ่งไม่หยุดแค่นั้นเพราะเธอคิดต่อยอดเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าเห็ดในฟาร์มของตัวเอง
การทำเป็นบะหมี่เส้นเห็ดขายหน้าฟาร์ม

แต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จครับ
ตัวเส้นเห็ดนะคะที่เราเริ่มคิดที่จะทำค่ะ
อันดับแรกเลยแม่แฟนค่ะเขาเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วเรามองว่าแม่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยทำน้ำซุปอร่อย
แล้วเราก็เอองั้นเรามาทำก๋วยเตี๋ยวขายที่หน้าฟาร์ม
เพราะว่าฟาร์มเราเนี่ยติดถนนทำเลดี

เขามาเที่ยวฟาร์มเขาก็จะได้ทานด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าเราเอาเห็ดเข้าไปอยู่ในเส้นเนี่ย

เราก็เลยเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มทำ
แล้วก็ลองทานเองในครอบครัวค่ะ
วิธีทำคร่าวๆนะคะของเส้นเห็ดสูตรเรานะคะ
ก็จะใช้เห็ดสามชนิดค่ะ
ก็คือเห็ดนางฟ้านางลมแล้วก็นางนวลนะคะ
ผสมกับแป้งแล้วก็ไข่ค่ะ
แล้วก็นวดออกมาเป็นก้อนค่ะ

ไม่เคยทาน เส้นเห็ดด้วยครับ

มันก็เป็นอะไรที่ใหม่วันนี้ได้มาทาน
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันอร่อยจริงติดใจค่ะ
ตัวก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตัวหน้าฟาร์มเราจะมีรายได้เพิ่มข
ประมาณเดือนละ สามหมื่น ถึงถึงห้าหมื่นบาทค่ะ การันตีทั้งรายได้ การันตีทั้งความสุข นี่คือผลลัพธ์ในความตั้งใจของคุณพึ่ง ที่ตั้งใจกลับ
บ้านเกิด เพื่อมาทำการเกษตร อีกทั้งต่อยอดผลผลิตของตัวเอง ด้วยไอเดียการแปรรูป
เพื่อเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรอีกด้วย
อนาคตไม่พ้นเป็นเศรษฐีป้ายแดงแน่นอนครับ อืมเป็นไงมันดีมากค่ะมันน่ากินมาก
แม่ชอบมากเลยอาหารที่แบบดูธรรมดา
แต่ว่าใส่อะไรที่มีคุณค่าทางโภชนาการเข้าไป

เทรนด์อาหารสุขภาพเนี่ยกำลังมาแรงด้วย

คุณผู้ชมสามารถนำไปเป็นไอเดียได้เลยนะครับ
หรืออยากจะเปลี่ยนจากเห็ดเป็นอย่างอื่นอะไรก็ได้

ช่วงแรกของเรามาวันนี้นะคะแบบแน่นเลย

กลับมาพบกันกับเศรษฐีป้ายแดง
ขอให้รวย
ตอนนี้ใบตองอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่กว้างใหญ่ค่ะ
ที่นี่คืออาณาจักรของคุณหมวยสิริยาเทพเจริญ

ไปดูความฝันที่เป็นจริงของคุณหมวยสิริยา

โอโซนออร์แกนิกฟาร์ม จ้า

โอ้โหหิวโหย

แยะกัน
ซึ่งที่นี่นะคะคุณหมวยเองก็ตั้งใจให้ผู้ที่มาอยู่อาศัย
ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
แล้วก็จะทำให้มีความสุขทั้งกายแล้วก็ใจเลยค่ะ

ค่ะ ตั้งใจจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่ อื

ได้หายใจอากาศที่ดีๆ
ค่ะ โอ้โหน้องตองน้องเนยครับ ค่ะ
อลังการจริงๆนะครับกับวิทยาเราถ่ายมาแล้วครับนุสาไมโอโซน
ถูกต้องค่ะโครงการยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าเกิดขึ้นจาก
หนึ่งสมองและสองมือของผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง
นั่นก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
ขอต้อนรับคุณหมวยสิริยาเทพเจริญรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาด
บริษัทนุสาสิริจำกัดมหาชน
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เราขอเรียกว่าพี่หมวยแล้วกัน พี่หมวยขออนุญาตนะคะพี่หมวยโอ้โห
มันอลังการมันสวยแล้วมันเหมาะกับการไปท่องเที่ยวในหลากหลายรูปแบบมาก
ใช่ค่ะแล้วเนยอยากรู้ว่าอาณาจักรมันกว้างใหญ่มหาศาลขนาดเนี้ย
เราต้องมีเงินกี่หมื่นล้านคะเนี่ย
จริงขอให้มีพลังมีความคิดมีความฝันพี่ว่าฝันและทำ
ค่ะ ก็มีได้ทุกคน ก็มีได้ทุกคนค่ะ
ที่พี่หมวยพูดนี่ไม่ได้พูดเล่นนะครับเพราะว่าเราได้รู้มาว่าอดีตเนี่ย
พี่หมวยเนี่ยเป็นลูกสาวชาวไร่ตัวจริงเสียงจริงเลย
แต่ว่ากลายมาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ระดับหมื่นล้านแบบนี้ได้ยังไงครับพี่ครับ
ชีวิตมันเหมือนนิยายไปห้าตอนไปเลย คือจริงๆพี่เกิดต่างจังหวัดนี่คือคำว่าบ้านนอกนี่คือถนนลูกลังนะ

คือพี่เป็นคนเกิดอุดรอำเภอผือบ้านผักบุ้ง
แต่พ่อแม่ช่วง ปฐมเนี่ยค่ะพาไปอยู่ที่โน่นไปทำพืชไล่ที่โน่น
พ่อแม่ก็ต้องออกไปเอาข้าวเอาของไปขาย
มีน้องทั้งหมดห้าคน และเป็นพี่สาวคนโต
ก็สักประมาณปสองปสามซักผ้าทำงานช่วยพ่อแม่
คือทำทุกอย่างทุกอย่างแทนพ่อแม่
เห็นพี่หมวยทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะครับ
เราต้องคิดใช่ไหมครับว่าวัยเด็กเนี่ยต้องอยู่ในบ้านในตระกูล

คือไม่ได้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างซื้อพืชมันพืชไล่
แต่พี่น่ะเป็นคนสร้างบ้านตอนอายุประมาณ
เพราะว่ามีความฝันอยากสร้างบ้าน
แล้วเอาเงินที่ไหนมาให้ตอนนี้อายุสิบแปดเอง
เนี่ยหาเงินด้วยตัวเองตั้งแต่สิบห้าค่ะ
แล้วก็ไปขอกู้ธนาคาร

ก็เลยให้เพื่อนกู้แทน

ก็มาสร้างบ้านเพื่อทำโรงงานหน่อไม้ตอนอายุสิบแปดสิบเก้าอย่างเงี้ย

ก็ได้เงินมาทำโรงงานหน่อไม้ธุรกิจแรก

เห็นแอบรู้มาว่าตอนนั้นพี่หมวยก็คือทำงานเยอะมากเลี้ยงน้องด้วย
แล้วก็ตอนนั้นไม่ได้เรียนใช่ไหมคะ?
คือไม่มีโอกาสได้เรียนดีกว่า
จริงเนี่ยพี่เป็นคนที่ถือว่าเรียนท็อปสายวิทย์ เป็นเด็กเรียน

แล้วก็ตอนมหนึ่งเนี่ย
พ่อก็เริ่มบอกว่าให้ออกโรงเรียนแล้ว
ก็แอบไปเอาค่าเช่า
ก็เอาไปจ่ายค่าเทอมจริงเขาให้ไปเก็บค่าเช่าบ้าน
แล้วก็กลับมาบอกพ่อว่าโอเคอยากเรียน
แล้วสุดท้ายก็ประมาณมสองเทอมกลางครับ
ก็พ่อบอกว่าถ้างั้นก็ต้องให้น้องออก
คือถ้าเราจะเรียนเนี่ยน้องต้องไม่ได้เรียนนะ

ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวหนูออกเอง
เราแบบคือถ้าน้องก็คือเหมือนลูกคนนึงอะไรอย่างนี้
แล้วพี่หมวยเองแอบน้อยใจบ้างไหมคะ
ทำไมเราต้องตัดสินใจเป็นคนที่ไม่ได้เรียนต่อ
ไม่ไม่พี่ไม่เคยน้อยใจเลย
ไม่เคยน้อยใจไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองลำบากด้วย ค่ะ

แล้วเรายิ่งเห็นภาระที่แบ่งเบาพ่อแม่
เห็นน้องสบายเราก็รู้สึกว่าเออเราแบบ

ใช่เหมือนเราตื่นมาแล้วทำอะไรเพื่อคนที่เรารักได้

ขับรถตักรถหกล้อรถสิบล้อ
เป็นตั้งแต่สิบสี่สิบห้าขวบ

คนขับรถฝึกให้ค่ะเราให้สินบน

หน่อยเขาก็เหมือนเอาลูกเท่าแก่ก็สอน
พอขับออกไปปุ๊บเราก็เปลี่ยนขับแทนแล้ว

เวลาอายุยังน้อยอะแล้วเจอปัญหาอย่างนี้ครับเรา

พี่ว่าโชคดีที่พ่อกล้าให้เราตัดสินใจหลายเรื่องด้วยตัวเอง

อืมใช่ค่ะเหมือนเหมือนเห็นเราทำงานอยู่แล้วเขายังชมเราด้วยว่า
ทำไมทำได้เรื่องนี้บอกหน่อยสิ
ทำไมชาวบ้านรอขายของให้อยู่ทั้งหมู่บ้านเลย
ไล่พืชมันนี่จะเก็บไว้รอขายให้พี่ทั้งหมด
นี่คือความภูมิใจที่พี่อยากจะแบบ
ถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรแบบครับ
เพื่อชุมชนชาวบ้านเนี่ยพี่เป็นความฝันที่อยากทำ
แล้วเพราะอะไรเขาถึงรอขายให้พี่หมวยคนเดียว
คือสมัยก่อนพี่ไปซื้อเนี่ยเขาก็บอกว่ามีคนมาซื้อแข่ง
ก็คือปกติพี่จะเป็นคนแบบว่าเทียบราคา
เรามีมาจิ้นแค่นี้เราขายเท่านี้เราจะคิดเป็นสูตร
เขาก็บอกมีคนมาให้ราคาเอ้ยเราบอกถ้าให้มากกว่านี้
แปลว่าเขาขาดทุนมันเป็นไปได้ยังไง
เราก็บอกเขาว่าที่ทำเนี่ยเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าโอเคป้าก็ขายให้เขาไปแล้วเราก็ไม่ได้ไป
พอเราไม่อยู่กลุ่มนั้นก็กดราคา
เขาก็มาตามเรา พอเขามา
ตามเราและหมู่บ้านแต่ก่อนมันแคบ

ก็ชุมชนเขาก็บอกกันหมด
ชาวบ้านก็จะเอารถอีแตนทุกอย่างมารอขายเนี่ย

แต่ของพี่ติดประมาณสามกิโลก็รอคิว
นี่คือความภูมิใจตั้งแต่ตอนเป็นเด็กมีความสุขในตรงนี้
ตั้งแต่อายุสิบกว่าแล้วตอนนั้นพี่หมวยรู้สึกไหมว่ามันหนักหนาเกินไปหรือเปล่าสำหรับเด็กอายุสิบกว่าเองนะคะ
เหมือนความสนุกอะค่ะในการทำงานแล้วได้ทำงานแล้วมีความสุข
ก็เลยเป็นวันนี้เป็นว่า ทำงานแล้วมีความสุข ทำงานแล้วสนุก ค่ะ
แต่ข้อเสียคือไม่ไม่ได้ดูหนัง ไม่ได้ฟังเพลง ไม่ได้ท่องเที่ยวเหมือนคนอื่น อ๋อ ไม่ได้มีเวลา
แล้วจากลูกสาวชาวไร่ที่ไปซื้อมันอะไรจากชาวบ้านนะฮะ กลายมาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้ยังไงครับ
มันก็มาตั้งแต่ช่วงพี่ประมาณอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง อะก็คือแต่งงานแล้วย้ายมาอยู่จังหวัดอุดร ค่ะ
เพื่อนของแฟนเนี่ยเขาทำธนาคารเขาให้หุ้นโปรเจกต์ที่ทำอสังหาด้วยกัน
เขาแบ่งให้หุ้นสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราก็ไปช่วยเขาขาย
พอเราขายหมดทั้งโครงการเราขายเองหมดด้วย
เราก็คิดโอ้ยชอบชอบอาชีพนี้ชอบที่เราได้ตั้งราคา
คือพืชไล่เนี่ยพี่ต้องมีโกต้าขึ้นอยู่กับตลาด ครับ
มีความชื้นมีแบบรวม เยอะมาก เราคิด ปัจจัยมันเยอะ ครับแต่อันนี้คือเราตั้ง
เราได้คิดเราได้ฝันแล้วเราก็ได้ตั้งได้ทำ
พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่ชอบอาชีพนี้
ก็เลยเริ่มจากขายกับเพื่อนแล้วมีเงินนิดหน่อย ค่ะ
แล้วก็อยากได้ที่แปลงหนึ่งก็คุยกับเพื่อนว่า
ถ้างั้นขอกู้ธนาคารเดี๋ยวไปมัดจำ
ก็ เปียร์แชร์บ้าง ไปยืมแม่บ้างอีกสองสามแสน
รวมไปวางมัดจำที่ครับเพื่อนยังไม่ได้ลงค่ะ
ปีสามหกแบงค์ชาติระงับสินเชื่อทั้งประเทศไทย
เพราะตอนนั้นฟองสบู่มันกำลังจะมากำลังจะมากำลังจะมา
พอสินเชื่อระงับปล่อยสินเชื่อเราก็ไปกู้หลักทรัพย์
กู้หลักทรัพย์เราก็ต้องทำโปรเจกต์ไปปรึกษาอาเจก
ที่เขาอยู่ธนาคารว่าทำโปรเจกต์ยังไงเขียนแบงค์ยังไงโฟลยังไง

จะขายที่ดินเปล่าต้องมีบ้านด้วย
ต้องเอาโครงการเขียนไปยื่นอาคารสงเคราะห์
ให้อาคารสงเคราะห์รับเป็นโปรเจกต์ของแบงค์
เพราะไม่งั้นลูกค้าลายย่อยจะไม่มีที่ปล่อย
พี่หมวยจะพูดว่าอย่ากลัวที่จะเป็นหนี้ได้ไหมคะ?
คือก็ต้องดูเหตุผลว่าจุดเบรกจุดคุ้มจุดเสี่ยงคืออะไร
ถ้าซื้อที่ดินตอนนั้นพี่เข้ากรุงเทพมา
พี่บอกว่าโอ้ เรานี่ช่างมีบุญจริงเลย
เรามารับมรดกคือตอนนั้นพี่ซื้อของประมาณยี่สิบ
พี่ก็คิดว่าพี่เสียภาษียี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนี่คือมรดก
ก็คือยุคสี่สิบก็เลยได้ราคานี้ สี่สิบ

ที่แบบมาจากบ้านนอกจนที่เขาบอกว่า
สิงห์ภูทรมาทำโครงการแรกแรกยักษ์ใหญ่ค่อยไม่ได้มาทำ
ฟองสบู่แตกทุกคนกระทบกันหมด
ตั้มทำไมพี่ถึงสบายสบายอยู่คนเดียว?
คือเกิดในช่วงที่เขาวิกฤต

คือตอนที่พี่เกิดนี่ดอกเบี้ยประมาณดอกเบี้ยเงินฝาก

พอตอนพี่เข้ากรุงเทพช่วงสี่

ดอกเบี้ยแล้วตอนนั้นก็ไม่มีใครอยากกู้
แต่ดอกเบี้ยถูกมันก็เลยเป็นช่วงโอกาส
คือทุกอย่างพี่ว่ามันต้องจังหวะและโอกาส

พี่หมวยเนี่ยคือสร้างบ้านขายมาเรื่อย
แล้วกว่าจะเป็นนุสาสิริล่ะคะเดินทางมายังไงคะ

พี่ก็มาทำเป็นหมู่บ้านกิจสนา

คุมงานคุมช่างคุมรายวันเองสร้างบ้านเอง
ช่างเขาก็จะบอกว่าสั่งเหล็กสี่หุ่น
จ้าเหล็กสิหุ่นเหล็กอะไรเนาะจ้าเขียนก่อน
ปูนสี่คิวโอเคสี่คิวเป็นยังไงเนอะ
แต่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไรอะ
ยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถามเดี๋ยวเพราะถ้าพูดเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราไม่รู้
แล้วก็แอบไปถามน้องที่กำลังเรียนวิศวะอยู่
มันเป็นยังไงเหรอเราก็สั่งตามเราก็เห็นปริมาณ
เราก็ทำบัญชีครับแล้วก็จ้างรายวันรายวัน
พอเราสร้างบ้านเสร็จพี่ทำบ้านประมาณหกสิบวัน
สร้างบ้านสองชั้นคุมงานเอง
ก็ถือว่าจบวิชาสร้างบ้านพอดีหนึ่ง
หนึ่งวิชารู้ว่าใช้เหล็กเท่าไหร่สเต็งยังไง

ริง เรียนรู้จากงานจริง
เหมือนทำงานเสร็จเรื่องหนึ่งเราก็จะจบเรื่องหนึ่ง
ทุกอย่างการเรียนรู้มันต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตแหละ

ตอนนั้นใช้ชื่อว่าบ้านปริศนา ค่ะ

แล้วก็เข้ามากรุงเทพ
ซื้อเยอะมากตอนนั้นสามสี่สิบโครงการ
พอเราคิดว่าคุยกับแฟนว่า
เราจะต้องมีคาแรคเตอร์ที่เป็นนุสาสิริ

แฟนชื่อวิศนุจริงพี่ชื่อสิริยา
แต่จริงมันคือดอกไม้มงคล

คอนเซ็ปต์เราเป็นดีไซเนอร์
บ้านอยู่ทั้งชีวิตคุณออกแบบเองไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะเป็นบ้านหลังใหญ่ก่อนแล้วก็ปีสี่หกสี่เจ็ดมั้ง
ช่วงนั้นไปญี่ปุ่นไปพักโรงแรมเห็นแบบคนมันเดินเยอะมากติดรถไฟฟ้าค่ะ
เราก็มองเห็นอ๋อประเทศไทยต่อไปต้องเป็นแบบนี้แหละกลับมาถึงหาที่ติดรถไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เปิดโครงการแรกก็ ใช้ตรง Next Station นุสาสิริแทนคอนเซปต์แรปรถตรงนี้เลย
เหมือนตอนโฆษณาก็เปิดประตูออกมา คิดก็เหมือนก้าวไปทุกสถานีอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนตอน
โครงการใหญ่ขนาดนี้ ทำไมถึงตัดสินใจอะลุยอีกครั้ง
คือโครงการนี้พี่ไปหาที่ดินที่จะสร้างบ้านอยู่ก่อน

พี่มาทำเรื่องสุขภาพที่หมอบอกว่าอากาศเนี่ยคุณหายใจตลอดเวลา
อาหารคุณยังกินสามมื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะแข็งแรงพ่อแม่จะแข็งแรงต้องหาที่อากาศดี
คือตอนแรกแรกน่ะพี่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเยอะคิดแค่ว่าตัวเองจะไปอยู่จะต้องมีอะไรบ้าง ครับ
เรื่องที่หนึ่งถ้าจะอยู่ก็คงไม่เป็นแจ๋วก็คงมีโรงแรมบริการมีเชฟทำอาหาร
มีสวนผักออร์แกนิกมีกิจกรรมมีอะไรทุกอย่างที่อยากได้มีเวลเน็ตมีที่สระผมมีอะไรบ้าง

ต้องการอะไรแล้วคนอื่นคงต้องการเหมือนเราล่ะค่ะเราคิดอย่างนี้
ครั้งแรกแทนที่เราจะสร้างบ้านขายเราก็สร้างโรงแรม ครับ แล้วคนที่ซื้อบ้านก็เอามาให้เช่าเมเนะ
หลังโควิดเนี่ยมันจะทำให้ไมโอโซนเนี่ยเปลี่ยนทั้งหมด
เป็นเป้าหมายของคนทั่วโลกที่จะเดินทางมาดูแลสุขภาพประเทศไทย
หลังโควิดคือคนเนี่ยก็แคร์เรื่องสุขภาพมากขึ้นล่ะ
คนแต่ก่อนไม่เข้าใจว่าภูมิคุ้มกันคืออะไร
และยิ่งมาดูแลตัวเองจากต้นเหตุคนกลุ่มทั่วโลกตอนนี้เริ่มมาสนใจ
แล้วประเทศไทยเนี่ยคิดว่าเป็นเป้าหมายตรงที่ว่าโควิดเนี่ยอยู่ต่างประเทศคนแก่ก็ปล่อย
เพราะว่าการแพทย์เขารองรับไม่ได้ จะผ่าเขาแต่ละทีน่ะโอ้โหสองวีคกว่าจะจองได้กว่าจะอะไรได้แบบเยอะมาก บ้านเราสะดวก
เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าหลังโควิดเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับประเทศไทยเยอะมาก

ครับผม แสดงว่าคิดว่าผลตอบรับต้องดีมากๆแน่เลยนะคะ

พี่มองว่าประเทศไทยหลังโควิด

ใครบอกว่าจะบ้าไหมนี่เข้ามาในป่า
วิ่งไปก็ไม่เห็นอะไรอยู่ดีก็มีประสาท

คือคนเราฝันแล้วก็ต้องลงมือทำมัน

เราดูแล้วว่าประเทศไทยมีหลายอย่างที่จะเป็นสิ่งนั้นได้

เซอร์วิสไมล์หาไหนเทียบไม่ได้
บรรยากาศวัฒนธรรมเราพร้อมหมดแล้ว
โหเรียกได้ว่าพี่หมวยนี่เป็นแบบ
เจ้าแม่โปรเจกต์ตัวจริงค่ะ
แล้วก็นอกจากจะมีโครงการนุสามายโอโซนเขาใหญ่แล้วเนี่ย
อีกหนึ่งโปรเจคที่แบบอลังการมาก
แล้วก็เป็น Talk of the Town มากเลยนะคะ
ก็คือลีเจนสยามนะคะ
เป็นสวนสนุกแห่งแรกของเมืองไทยเลย

อันนี้ต้องให้พี่หมวยเล่า

เคยไปตอนนั้นเมื่อสักโควิดยังไม่มานะพี่นะ

ก็อลังการมากครับเป็นนักท่องเที่ยวจีนนี่
ต่างชาติทั่วโลกรอคอยจะเข้ามา

คือพี่ทำโรงแรมทำสวนสนุก
เพราะคิดว่าท่องเที่ยวยังไงก็ไม่มีความเสี่ยง
เพราะตอนสี่สิบเนี่ยอสังหาทุกอย่างตายเรียบ

เราก็แบบเนี่ยแหละจากประสบการณ์เห็นไหมไม่มีประสบการณ์แล้ว
คือเป็นอะไรที่พี่พาบริษัทลงทุนเยอะ
เพิ่งจะเปิดได้ไม่กี่เดือน

ก็กลายเป็นว่ามาเกิดวิกฤตโควิดเนี่ย
หยุดเลยทุกอย่าง โอ้โห ชะงัก
แล้วคิดว่าหกเดือนกันห้ามจ่ายทุกอย่าง

ก็มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็มีปัญหาและอุปสรรค
ไม่ใช่ว่าพี่หมวยจะทำทุกอย่างแล้วประสบความสำเร็จ

แต่เราไม่คิดว่าปัญหาปัญหาก็ต้องให้หาวิธีแก้
ก็คุยกับแฟนว่าทุกคนเจอเหมือนกัน
เรายังโชคดีครอบครัวเราไม่มีใครติดโควิด
เสียชีวิตเรายังเหลือชีวิตที่จะเดินต่อไปคนเราพี่เคยบอกตลอด
หมดอะไรก็หมดได้แต่อย่าหมดกำลังใจ
ครับโอ้โหนี่คำคมของวันนี้เลยนะครับ

ก็จะเป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวที่เป็นของคนไทยที่ครบวงจร

เรานี่ยังเรียกว่าดูแลผู้คนด้วย
ยังอยากจะสร้างอาชีพให้ผู้คนมากมายเลย

ตอนแรกจะเอามาเรื่องติดตามผู้ป่วย
แต่ว่ามันแขวนไม่ทันเราก็เลยเอามาทำด้านท่องเที่ยว
เราก็เลยได้เข้ามาด้านเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ

ก็เลยคิดว่าจะทำแพลตฟอร์มแค่ส่งคนไข้
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นว่าทำแพลตฟอร์มที่เป็น
หลักการคือง่ายง่ายครับ แล้วก็รวมทุกประเทศเข้าร่วมกัน
ก็จะเป็นของคนไทยคนครั้งแรก
ใช่ค่ะคนเราต้องฝันก่อนนะ พี่ต้องฝันก่อน
ฝันว่าเราต้องทำแพลตฟอร์มของคนไทยแล้วเราก็รวมกัน
เพื่ออย่างน้อยก็คิดว่ายังทันอยู่
เพราะถ้าเราไม่สู้ตอนนี้อีกสักหน่อยเราจะไม่เหลืออะไรเลย
และนั่นคือเขาจะวิเคราะห์ได้เลยว่าวันนี้พี่ชอบซื้อเรื่องนี้
อาทิตย์หน้าเขาจะทำอะไร ของเขาจะเอามากองไว้หมดขาย
ทุกอย่างหมดเลยคือมันมันจะต้องมาช่วยกันเริ่มต้นอย่างน้อยคิดก่อน
แต่สิ่งที่พี่เกิดเนี่ยพี่คิดว่าภายในเดือนนี้มีนา
ครอบคลุมทุกวงการ การแพทย์ท่องเที่ยววัฒนธรรมทุกอย่างได้หมด ใช่

ฝันก่อนฝันก่อนดีครับพี่เห็นพี่หมวย มีโครงการมากมายนะฮะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาคงต้องมีทั้งอุปสรรคบ้าง
สำเร็จบ้างเหนื่อยบ้างท้อบ้างใช่ไหมครับ
ในชีวิตการทำงานมาตั้งแต่อายุโอ้โหสิบห้าใช่ไหมสิบกว่าใช่ค่ะ
ประสบการณ์ไหนครับที่พี่หมวยรู้สึกว่ามันยากลำบากที่สุดในชีวิตเลย?

ที่สุดแล้วใช่ไหมคะ ที่สุดและอยากให้กำลังใจทุกคน
เราก็ประชุมกับทีมท่องเที่ยวทีมทุกอย่างว่าสองสามเดือนนี้เรามาเตรียมตัว
คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วง เราได้คิดอะไรใหม่ๆได้คิดเรื่องใหม่ๆที่สู้กับเรื่องใหม่ๆกัน
แล้วมันเป็นโอกาสเหมือนเรามารวมกันและคิดเรื่องงานใหม่
แล้วนอกจากความลำบากที่พี่หมวยเจอมาเมื่อตอนเด็กนะครับอะไรครับที่สามารถเปลี่ยน
เด็กสาวที่ทำงานที่อายุสิบห้าเนี่ยนะครับกลายมาเป็นเศรษฐีหมื่นล้านได้ในทุกวันนี้ครับ
พี่ว่าสิ่งหนึ่งพี่เป็นคนถ้าคิดอะไรแล้วพี่เป็นคนมั่นใจ
และที่สำคัญคือความเพียนความขยัน
คิดว่าจะไปจีนอย่างเงี้ยภาษาก็ไม่ได้ครับ
ก็อยากทำโรงพยาบาลที่จีนทำไงเนอะเห็นตลาดจีนใหญ่ก็ไปทำ
ไปเลยทำเลยก็ได้ทำก็ได้ทำ

หมวยมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
รวมไปถึงใครที่กำลังเริ่มทำธุรกิจและอยากจะประสบความสำเร็จแบบพี่หมวยค่ะ
พี่ว่าส่วนสำคัญเนี่ยคือทุกคนมีความฝัน
ฝันแล้วตั้งใจลงรายละเอียดแล้วทำมันเลย สำคัญ มาก ฝันให้ไกลไปให้ถึง ค่ะอืม นี่ ค่ะ ไปถึงแน่นอนขอให้ฝันแล้วทำลองดูนะคะ ทำได้แน่นอนค่ะ ค่ะครับ นี่แหละ ค่ะ อือหือ
ครับจากชีวิตเด็กสาวชาวไร่คนหนึ่งนะครับที่ต้องออกจากโรงเรียนนะฮะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน
ไปถึงแน่นอนขอให้ฝันแล้วทำ
แข็งแรงแล้วก็ผ่านอุปสรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นได้แบบไม่ย่อท้อเลยค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนะคะเจออุปสรรคใดๆนะคะ
ขอให้อย่าหมดกำลังใจค่ะถือเป็นบททดสอบที่เราต้องผ่านไปให้ได้
ปลายทางที่สำเร็จรออยู่ค่ะ ใช่ครับแล้ววันนี้ครับ
ต้องขอบคุณพี่หมวยนะฮะที่มาแบ่งปันเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาล
ใจให้กับเราแบบนี้นะครับ ขอบคุณพี่หมวยสิริยาเทพเจริญมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะน้ำวิตามินใดๆ ช่วงนี้อาจจะต้องชิดซ้ายชิดขวากันไป เพราะว่าอันนี้
คูลมาก นี่คือภูมิปัญญาไทยแท้ๆที่สร้างรายได้ได้ดีอีกด้วยนะจ๊ะ เย่และบอกนะครับว่าไม่ได้หา